มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะชายชาวอังกฤษนะคะ
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการขับรถไปจอดบนทางด่วน
แล้วก็กระโดดลงมาที่แยกรามคำแหงค่ะหลายคนก็กลัวค่ะ
คือก็ไม่รู้นะว่าเขาเครียดจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายหรือเปล่า ค่ะเดี๋ยวเนี้ยเวลาที่เจ้าหน้าที่
เจอศพผู้เสียชีวิตจะต้องระวังก่อนว่าเสียชีวิต
โรคโควิดสิบเก้าไหมคือต้องป้องกันเอาไว้ก่อนด้วย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดูจากจดหมายลาตายที่เขาทิ้งไว้
แล้วก็มีการพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย
คือเขาเครียดเรื่องของธุรกิจที่มันขาดทุนนะคะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อว่านายไบรอันนะคะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีสัญชาติอังกฤษได้รับการยืนยันแล้วว่า
ไม่ได้ป่วยเป็นโควิดสิบเก้า ตำรวจสนหัวหมาก
เขาได้รับแจ้งว่ามีคนตกลงมาจากทางด่วนฝั่งขาออก
เสียชีวิตที่สี่แยกรามคำแหงตอนเก้าโมงเช้าค่ะ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
คนก็มุงดูเหมือนเดิมแล้วค่ะไทยมุงยังคงมีอยู่

ก็เลยขอมุงอยู่ห่างอีกสักนิดนึง
อย่างที่บอกค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการติดต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตมานะคะ
ก็เลยรู้ว่าเขามีภาวะซึมเศร้าจากความเครียดเรื่องธุรกิจขาดทุน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าเก็บร่างของนายไรอัน
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
นายสุรพันธ์รำมพอเป็นคนขายพวงมาลัยอยู่ตรงสี่แยกตรงนั้นเลยอะ
เขาบอกว่ากำลังเดินขายพวงมาลัยเลย
อยู่ก็เห็นร่างคนตายเนี่ยร่วงลงมาจากทางด่วนด้านบนกระแทกพื้นเสียงดังตุ๊บ
พอหันมาดูเนี่ยก็เห็นว่าผู้ตายนอนแน่นิ่งไปแล้วแขนขาหักผิดรูป
ตกใจมากค่ะก็ต้องรีบวิ่งไปแจ้งตำรวจที่อยู่ในป้อมจราจรให้มาตรวจสอบค่ะ
ตำรวจก็รีบเอาแผงเหล็กแล้วก็กลวยจราจรมากั้นไว้
รอเจ้าหน้าที่ทั้งทีมแพทย์แล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบด้วย
ผมกำลังเดินขายของอยู่ครับผม แล้วทีนี้ผมก็ไฟพอดีไฟมันจังหวะไฟมันเขียว
พอไฟมันเขียวเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้มองหรอกว่าเขาอยู่ข้างบน
แต่เห็นอีกทีลงมาอยู่ข้างล่างแล้วมันดังตุ๊บลงมาหล่นลงมาเลยครับผม
แค่นี้ครับแขนขาหักอะครับหักหมดเลยครับลงมาก็ตายคาที่เลย
ไม่มีหายใจไม่มีหายใจเลยครับเพราะคือว่าลงมาก็นิ่งเลยอยู่กับที่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับคนเขาก็กลัวเขาไม่กล้าเข้าใกล้กันไง แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวพอตำรวจเข้ามา
มูลนิธิเข้ามาเขาก็มาเก็บศพไปแล้วครับ ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากครอบครัวผู้ตายนะคะ
เขาบอกว่าทางครอบครัวเองก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมนายไรอันถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย
เพราะเมื่อวานยังนั่งคุยกันอยู่เลยแล้วก็ไม่เห็นว่าผู้ตายจะมีท่าทีว่าอยากจะจบชีวิตลงแบบนี้ด้วยนะคะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยขับรถออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ไม่ได้บอกอะไรกับคนที่บ้านเลยนะไม่ได้ร่ำลาไม่ได้พูดอะไรเลยจนกระทั่งมารู้ว่า
เนี่ยขับรถกระบะขึ้นทางด่วนมาจอดทิ้งไว้แล้วก็กระโดดลงไปแบบนี้เลย
ก็ยังคุยกันอยู่มันไม่รู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ว่าอะไรเกิด ไม่ไม่เขาไม่มีปัญหาสุขภาพแต่เขามีเขียนจดหมายแต่พี่ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวจะแปลให้ตำรวจ ปัญหาสุขภาพไหมครับมี
คือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มันก็ไม่สามารถตอบอะไรได้
รอให้เขาก็เป็นการเขาขับรถออกมาแล้วก็
ออกจากบ้านหกโมงเช้ากระโดดเจ็ดโมงสิบนาทีไม่รู้เลย
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเป็นความเครียดเรื่องของธุรกิจที่ผู้ตายทำนะคะ
เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า
เขาบอกว่าพักหลังเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาเช่าเหมือนเมื่อก่อนก็เลยขาดทุน
ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าตำรวจมีการแปลจดหมายลาตายแล้ว
ข้อความก็คือเป็นการเขียนสั่งเสียลูกสั่งเสียภรรยา
จัดแจงเรื่องธุรกิจหลังจากนี้ค่ะ
ส่วนรถกระบะที่ผู้ตายขับมาจอดไว้
เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายลงมาแล้วเพื่อทำการตรวจสอบนะคะ